คุณผู้ชมครับจากเหตุการณ์เมื่อวันศุกร์ที่แล้ว

คือมีเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารฝ่ายปกครอง
รวมถึงนายอาชียะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยกรรม
ในฐานะที่ได้รับมอบหน้าที่จากกรรมการของบริษัทแห่งหนึ่ง
ให้ไปตรวจสอบภายในบริษัทหน่อย
เพราะว่าภายในบริษัทน่าจะมีการซุกซ่อนไม้ผิดกฎหมาย
ทีนี้นายอาชียะก็ไปเลยนะครับ
แต่ปรากฏว่าเกิดคลิปปะทะเดือดระหว่างนายอาชียะ
กับรอปภของบริษัทที่ห้ามนายเชีย
แล้วก็ทุกหน่วยเข้าไปในบริษัทจนเป็นคลิปนี้คุณผู้ชมไปดูฮะ

คนที่ถ่ายคลิปเป็นรอปภของบริษัทสยามไบโอเทคและอุตสาหกรรมเพศสัตว์จำกัดนะครับ
คืออย่างที่บอกไปเมื่อวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยทางด้านนายอาชียะนะ
คือได้รับมอบหมายจากทางผู้จัดการของบริษัทสยามไบโอเทคและอุตสาหกรรมเพศสัตว์จำกัดด้วยนะคุณ
คือเป็นคนในแหละเขาแจ้งว่าภายในบริษัทมันมีตู้คอนเทนเนอร์แปลก
น่าจะมีการลักลอบซุกไม้กฤษณาไม้อบเชยป่าแล้วก็ไม้ต้องสงสัยไว้
ก็เลยแจ้งนายเชียแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารฝ่ายปกครอง
เพื่อให้เข้ามาตรวจค้นภายในบริษัทแห่งนี้
แต่ปรากฏว่าตอนที่ไปรอปภของบริษัทไม่ยอมเปิดประตูให้
ก็เลยมีคลิปปะทะคาบรมกันออกมาแล้วก็เผยแพร่อยู่ในโลกโซเชียล
แต่ล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับ พันตำรวจโทเสน่ห์ยศรุ่งเรือง
พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรแปลงยาวของจังหวัดฉะเชิงเศร้า
พร้อมด้วยนายอำพลพัชรกุลผู้มนวยการศูนย์ป่าไม้จังหวัดฉะเชิงเศร้า
และเจ้าหน้าที่ทหารฝ่ายปกครองนำกำลังย้อนกลับไปตรวจสอบ
ภายในบริษัทสยามไบโอเทคและอุตสาหกรรมเพศัตว์จำกัด
ที่ พื้นที่ตำบลวังเย็นอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเซาแห่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
หลังได้รับแจ้งจากนายปิติอ่อนตระกูลผู้จัดการบริษัท
พบไม้ต้องสงสัยจำนวนมากซุกซ่อนอยู่ภายในตู้คอนเทนเนอร์
ที่ตั้งอยู่ภายในรั้วบริเวณด้านหลังของโรงงาน
เอาล่ะทีนี้ได้เปิดประตูเข้าไปเปิดประตูไปถึงตู้คอนเทนเนอร์
พบรังกระดาษใส่ขวดแก้วเปล่าวางซ้อนกันเป็นชั้นอยู่จำนวนมากนะครับ
จากนั้นพบกองไม้เป็นท่อนและถุงพลาสติกแบบใสภายในบรรจุไม้
แบบชิ้นและผงไม้วางทับซ้อนกันซุกซ่อนอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์
ตรวจสอบชิ้นแล้วก็ผงไม้ที่อยู่ที่อยู่ในประเภทถุงพลาสติก
ก็คือไม้หอมและไม้กฤษณานะครับ
ส่วนไม้ท่อนเป็นประเภทไม้อบเชยน้ำหนักกว่า หนึ่งพัน กิโลกรัม
เจ้าหน้าที่ได้อายัดไม้ทั้งหมดเพื่อตรวจสอบหาผู้กระทำความผิดต่อไปนะครับ
ทางด้านนายอำพลก็เปิดเผยนะคะ บอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้
จะให้เจ้าของเดิมนำหลักฐานการได้มาอย่างถูกต้อง
เอามาแสดงให้ดูเลยมาโชว์กับเจ้าหน้าที่เลยนะคะครับ
ถ้าเกิดว่าตรวจสอบแล้วไม่มีเอกสารในการได้มา
หลังจากนี้ค่ะคุณผู้ชมจะแจ้งข้อกล่าวหาตามพรบป่าไม้ปี สองพัน
ว่าด้วยเรื่องของการมีของป่าห่วงห้ามไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วโทษเนี่ยนะคะก็คือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปีนะคะ
นายอาชญะก็เปิดเผยนะครับไอ้ข้อมูลที่ได้มาคือได้มาจากคนในนั่นแหละครับ
เพราะว่าเห็นถึงความแปลกประหลาดเห็นถึงตู้ที่มันผิดปกตินะครับ
น่าจะมีการซุกซ่อนไม้แล้วก็บอกว่าชุดรักษาความปลอดภัยของโรงงาน
เปลี่ยนใหม่หมดนะครับแล้วก็ขัดขวางเจ้าหน้าที่เนี่ย
เป็นสิ่งที่น่าสงสัยนะครับว่าชุดรักษาความปลอดภัยหรือว่ากาดนั้น
มีคนมีสีจ้างมาหรือเปล่าและไปรับเงินมาจากคนจีน
และจ้างคนมีสีอีกทอดหนึ่งนำลูกน้องกว่า ยี่สิบ คนเข้ายึดโรงงานแห่งนี้หรือเปล่านะครับ
และถ้าคุณผู้ชมตอนนี้อาจจะสงสัยว่า
ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเปิดเนี่ยไม่เจอแล้วนะคะ
เพราะว่าเขามาประกาศตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะ
บอกว่านับตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤศจิกายนเป็นต้นไปเนี่ย
ชมรมกับทีมงานทุกคนขอหยุดพักผ่อน

ใช่ค่ะแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดว่ามีเรื่องเดือดร้อนอะไร
ใช่ฮะไม่เจอแล้วเหมือนกัน นายอาชญะบอกว่าที่ปิดเพจเนี่ยเพราะจะพักผ่อนใช่ไหม
จะปิดวันที่ สามสิบ แต่คุณเข้าไปดูวันนี้วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า
ไม่เจอแล้ว ทำไมเพจไม่เจอแล้ว
เราก็ถามคุณอาชียะเหมือนกันคุณอาชียะบอกว่า
จากเหตุการณ์เรื่องของบุกไปตรวจสอบไม้ที่ฉะเชิงเซา
ทำให้มีพวกอวตารหรือพวกที่ชอบมาด่าเพจเนี่ย
เข้ามาด่าเพจจำนวนมากแล้วก็มีการปะทะคาบรมกับคนในเพจ
ซึ่งเป็นคนที่มีความรู้เป็นคนที่มีความคิด
ดังนั้นพอปะทะคารมกันมาก

ปิดก่อนสักวันสองวันก็ได้
ค่ะ คือตั้งใจว่าความจริงวันนี้ สามสิบเนี่ยสองทุ่มจะไลฟ์เป็นครั้ง สุดท้ายใช่ครับ
แต่ว่าปรากฏว่าปิดเพจไปก่อนหน้านี้แล้ว
ก็เลยไม่เจอไลฟ์แล้วก็เดี๋ยวรอไปเจออีกทีหนึ่งก็คือปีใหม่เลยนะคะ